มาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีเจ้าหัวขโมย

ขออ่านตามเลยเพราะชื่อยาวมาก
พญาคชศรีราชเสนีพิทักษ์

อยู่ที่หน้าสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ
หายไปช่วงกลางดึกยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา

หลายคนถามเอาไปทำไมเอาไปขายเหรอ
มันมีคำถามมากเลยนะคุณสุภาษาราแล้วก็อยากรู้ว่า
ว่าไอ้รูปปั้นนี้คือคือเหมือนกับว่าเป็นที่เคารพสัทธา
แล้วถ้าเกิดว่าไปมีน้ำหนักเอาไปขายหรือเปล่า

จะทำอะไรคนเอาไปหรือเปล่า

สรุปแล้วนะวันนี้เจอตัวหัวขโมยแล้วนะคะ

เอาไปทำพิธีต่อชะตาให้กับเมืองว่าอย่างนั้น

นายทงชัยแสงตรการอายุสามสิบแปดปีค่ะ
เป็นผู้ต้องหาขโมยรูปปั้น
พญาโฆษศรีราชเสนีพิทักษ์
อยู่ที่บริเวณด้านหน้าอาคารสำนักงานสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศกระทรวงกลาโหมค่ะ
ผู้ต้องหาเนี่ยถูกจับกลุ่มได้ที่บ้านพักในซอยโชคชัย
สี่ ซอยโชคชัยสี่ สี่สิบเก้าเขตลาดพร้าว
พร้อมของกลางเป็นรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุค่ะ
ตำรวจควบคุมตัวในทงชัยกลับมาสอบสวนเพิ่มเติมที่สภ.ปักเกร็ดนะคะ
พี่พี่เอาไปทำไมก็คือมูลเหตุจูงใจนั่นแหละ
ตอนแรกนะนายทงชัยไม่ยอมตอบคำถามนะคะ
ก็เดินนิ่งแบบนี้พยายาม
ถามพยายามแต่เขาก็ไม่ตอบนะคะภายหลังจากการสอบสวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจออกมาให้ข่าวค่ะว่าผู้ต้องหารับสารภาพบอกว่าก่อเหตุขโมยรูปหล่อ
พญาโฆษศรีเนี่ย ขโมยไปจะเอาไปประกอบพิธีสืบชะตานพพระเคราะห์ต่อดวงเมืองตามความเชื่อ
เพราะเขาเห็นว่าช่วงนี้สถานการณ์ของประเทศไทยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจเขาบอกว่าไงนะ
หลังจากทำพิธีเสร็จเอารูปหล่อพญาโฆษศรีมาวางซุกเอาไว้ที่ข้างกระถางต้นไม้
ร้านก๋วยเตี๋ยวภายในซอยลาดพร้าวร้อยสิบสองอ้าวแล้วไม่เอาไปคืนที่เดิมอะคะ
ก็นั่นน่ะสิเนี่ยมาตั้งไว้แบบนี้คนที่เห็นเขาก็บอกว่านี่คือพญาโฆษศรีที่มีคุณค่าทางจิตใจ
ที่เคารพบูชาเอาเนี่ยเอามาตั้งไว้อยู่แบบนี้ แล้วไปดูกันหน่อยไหมที่พญาคชสีห์เนี่ย
ยังอยู่ครบถ้วนเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือมีอะไรบุบสลายแตกไป
บุบสลายเหมือนกัน บุบสลายไปเหมือนกันนะคะก็คืองาช้างข้างซ้ายค่ะ
หักไปหนึ่งข้างส่วนฐานและขาหลังซ้ายมีรอยคล้ายถูกเจียออกไป
ค่ะ เป็นรอยลักษณะลึกเข้าไปเลยอะค่ะก็ได้รับความเสียหายนะค่ะ
รูปหล่อมีน้ำตาเทียนสีฟ้าหยดรอบองค์ก็คือลักษณะเวลาเขาทำพิธีเขาจะมีการจุดเทียน
น้ำตาเทียนเห็นไหมคะเนี่ย เป็นสีฟ้า หยดๆนั่นน่ะนั่นแหละนั่นแหละนี่คือน้ำตาเทียนนะคะ หยดนั่น
นอกจากนี้จากการตรวจสอบประวัติมาดูประวัติของผู้ต้องหาค่ะ
ก็เคยถูกตำรวจสนโชคชัยควบคุมตัวข้อหาเสพยาบ้าตั้งสี่ครั้งเนี่ยคุณ ค่ะ
นายทงชัยถือว่าเป็นคนคลั่ง มนใส คุณใสมนต์ดำ
พฤติกรรมผิดปกติบุคคลรอบข้างญาติพี่น้องไม่มีใครกล้าเข้าใกล้
แล้ววันนี้ค่ะสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสิบโมงนี่เองนะคะ
เจ้าหน้าที่จะควบคุมตัวในทงชัยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ในจุดที่เขาขโมยมาก็คือสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศกระทรวงกลาโหม
และนำตัวกลับมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
จับได้สักทีเพราะว่าหลายคนก็สงสัยกันมานาน
สุดท้ายจับได้แล้วรู้เหตุผลแล้วเอาไปทำอะไร
เพราะว่าเขาชอบพวกมนต์ดำศัยศาสตร์อะไรพวกนี้
แล้วก็จริงตำรวจก็แกะรอยหลักฐานจากกล้องวงจรปิดตรงนั้น
ก็สามารถตามไปจับกลุ่มตัวได้นะคะ
แต่ทีนี้ก็ต้องดูไงว่าหลังจากนี้พญาโฆษศรี
เราจะต้องเอามาบูรณะหรือมาทำยังไงต่อ
เพราะว่ามันก็มีคุณค่าทางจิตใจกับคนเหมือนกันนะคะ